เมพิชชนาธิ์ที่ อยู่คอนโดเดียวกับคุณม้า
ตอนนี้มีคนมาบอกว่ามั่นซะแล้ว
มั่นซะแล้วเป็นข่าวออนไลน์
เพราะว่าใส่แหวนที่นิ้วนางข้างขวาใช่ไหม

คุณเมย์ก็เลยบอกว่าไม่ใช่แหวนนั้นเป็นแหวนที่เพื่อนเขาทำของร้านเพื่อน
เอามาให้ใส่แล้วเขาก็ใส่ข้างซ้าย
ใช่ไหมเขาใส่ข้างซ้ายแต่พอไปถ่ายรูปแล้วมันกลายเป็นข้างขวา

นิ้วนางข้างซ้ายคือมั่น
แต่เขาใส่ขวาแล้วพอไปถ่ายรูปเป็นเซลฟี่

ทำไมยากเย็นอย่างนี้ เชื่อเชื่อ

ไม่ใช่เว้ยขวดสไปร์
ของเก่านะเวอร์
มีวิญญาณอยู่ในนั้นด้วยเหมือนทายาทอสูร
สรุปก็คือไม่ได้มั่นค่ะถ้ามั่นจริง
จะบอกทุกคนเมย์ไม่ปิดหรอกมันเป็นเรื่องที่ดี

แต่ไม่ได้มั่นจึงบอกว่าไม่ได้มั่น
โอเคขำน้องแฟนคลับในกรุ๊ปไลน์

เขาบอกว่าเปล่าแล้วตอนนี้เจอกับแมซี่เจหรือเปล่า
คะเขาบอกตอนนี้เขาไม่ได้เจอกันเลยเพราะเจอกันทีก็ไม่กี่ชั่วโมงเขาแข่งอยู่
แล้วเขาก็บาดเจ็บด้วยต้องเก็บตัวซ้อมขาก็ต้องรักษา
เขาจะมีคณะแพทย์จากสโมสรดูแลเขา

ไม่กล้าหอมใครแล้ว ก็ไม่ควรไงมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วไง เจหึงเหรอ

นี่เหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉันเมพิชชี่
นี่ไง นี่

ปลอรูปใครไม่รู้แท็กมาขอขโมยนะคะ

คุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลผมแฟนก็ดูแลด้วยครับ

เดี๋ยวค่ะพี่ช่วยทำหน้าชื่นชมด้วยค่ะเปลี่ยนน้ำเสียงนิดนึงขอเสียงสอง
ทำไมคุณเจอไหมคุณเจอเขา

คุณเมย์เขาอยู่ที่เดียวกับคุณใช่ไหม มันหลบตลอดอะ